ให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โอ้ยคุณโยกแรงเหมือนกันนะ เชอรี่เชอรี่โยกแรงเหมือนกันนะ

แต่ว่าขอให้รวยทุกคนทุกคนไปเลย
เพราะวันนี้เรามีตัวเลขมาฝากจากศูนย์ศูนย์ไหนอะ
สุนารีคนเดิมไงจ๊ะคุณผู้ชม ไปดูกันนิดหนึ่งกันละกันโอ้โห
นี่ใช่พี่สุนารีตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมสวย
คุณผู้ชมนี่ซิกเนเจอร์โหนกใหญ่แบบนี้
บอกเลยว่าพี่สุนตัวจริงแน่นอน
เริ่มที่คนนี้เลยละกันแม่สุนารีราชสีมาของเรา
ที่ไม่รู้ว่าคุณแม่สุเนี่ยเขาเชื่อว่าหน้าใหม่จะพาปังหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าเพิ่งไปโมดิไฟล์หน้าใหม่บอกเลยว่า ตึง เปี้ ยเป๊ะปัง แต่แพ้ทุกอย่าง โอเคแล้วนะ
คุณแม่สุค่ะก็เลยขอเสี่ยงโชคโพสต์ลอตเตอรี่นะคะที่ตัวเองเลือกเนี่ย

เลขที่แม่สุนกดซื้อก็คือ
ตัวสามตัวไม่ได้กินนะจ๊ะโชว์ไปเลยหกตัวคุณผู้ชมจ๋า
โดยแม่สู่ค่ะยังบอกอีกว่าไม่ได้โชว์มาหลายงวดแล้วแหละ
แหมงวดนี้สุนขอจัดสักหน่อย
เรียกตัวเองว่าสุน จัดหน่อยของแม่ก็ฟาดไปถึง
เท่าไหร่จ๊ะ สามร้อยแปดสิบสามใบ
โอ้โหสุดยอดจะไม่เหลือให้คนอื่นซื้อตามเลยหรือไงแม่
ไม่น่ากดเข้าไปแล้วเมื่อกี้เต็มเลย
มันขึ้นใช่ไหมว่าลอตเตอรี่ของท่านหมดแล้ว

แต่เมื่อวานนี้ค่ะแม่มาออกรายการแชร์ข่าวสาวสตรองทางช่องไทยรัฐทีวี
นะคะแม่บอกกับสองพิธีกรแม่แพทย์แล้วก็บุ๊กโกะนะคะ
บอกว่าแม่ชอบเลขหนึ่งหกกับเลขเก้าสอง

มากมายรวมไปถึงไม่หยุดช้อปปิ้ง ด้วยค่ะ แล้ว ก็วิธีการไป เดินช้อปปิ้งของ คุณแม่สุนั้นนะ คะ จนแม่ ไปพบที่ผู้เชี่ยวชาญ แล้ว แบบโอ้ น้ำตาลมันสูงคือ
บอกเลยนะคะด้วยสไตล์ของแม่สุนั้นเป็นคนชิลเป็นคนแบบสบาย
ไปด้วยรองเท้าแตะไปเลย แล้วไม่ได้แตะธรรมดา แตะแบบหนีบนันยางแบบคลาสสิก
ใส่เกิบนี่ล่ะ ขีบอีเกิบแตกไป
เชื่อนะว่าคนต้องมองกันทั้งห้างโอ้โหปิดขนาดนี้นะแม่นะ
แต่คุณแม่ก็ยังปลอดภัยนะคะ ดามทั้งหน้าเลยนะคะ อย่าแซวแม่อย่าแซวแม่อย่าแซวแม่

นะคะวันนี้เนี่ยมาซาวน่าก็เลยขอซื้อเบาแล้วกัน แปดพัน บาทไม่เยอะ
เกิดเขาชอบเลขคริสศักราชเกิดเขาคือหนึ่งเก้าหก
แล้วก็ยังบอกเหมือนเดิมโปรดใช้วิจารณญาณ

คุณผู้ชมช่วยซูมกันนิดนึงละกันมันหลายเลขเกินไปนะพี่บางทีก็ตาลายเหมือนกันนะ
คือแค่ยังเคลียร์กับแม่สู่ไม่จบนี่เจอมนต์สิทธิ์อีกแล้ว

คุณผู้ชมปิดท้ายแล้วกันนะคะกับที่เจ้าเดิมค่ะ
เจ้าประจำอย่างคุณแม่อ๋อมสกาวใจ

ก็ให้โชคแฟนคลับกันไปอย่างเต็มที่เลย
จากเจ้าน้องกระดิ่งของเธอนั่นเอง

ก็ได้ทำการโพสต์เอาใจนักเสี่ยงโชคเรียบร้อยแล้ว

ไม่คุยกับใครอะ คุยกับใคร ฮะ

หลุดแล้วล่ะ เออหลุดหลุดแล้วล่ะเออน่าจะหลุดแล้ว หรือว่าขี้หูเยอะ ฮะ ฮะ ฮะ เออ

เพื่อนก็เล่นใหญ่กล้องยังไม่ดูเอาใหม่เพื่อนเอาเร็วกล้องจับแล้วเอาอีกทีเอาอีกทีเออ ฮะเอออะไรอะ
แบบนี้ก็เห็น ห้าห้าห้า ไงทีมงานให้บอกรับหน่อย แบบ นี้ ฉันก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะเขาบอก กระดิ่ง กระดิ่งนี่คือเขาคุยกับใครน้องกระดิ่ง
เหมือนกันแต่ว่าที่เท่าที่ศึกษามาเขาบอกคล้ายกับตัวมอด
เขาบอกไปเกิดบ้านไหนแล้วแบบออกลูกออก
หลานมานี่คุณผู้ชมอันนี้ไม่แน่ใจจริงนะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้นะช่วยมาบอกหน่อยช่วยมาบอกให้

จบันเทิงไทยรัฐก็ได้เขาบอกว่าเกิดที่ไหนไป
แบบว่าออกลูกออกหลานจะทำให้โชคดี บ้านดิฉันนี่

มอดหรือน้องกระดิ่ง เออต้องเคลียร์กันหน่อยนะที่บ้านนะ ลองไปนั่งคุยกับเขาดูก็ได้
นะ ทิ้งท้ายไว้หน่อยละกัน
ว่าดิฉันได้เห็นจากที่แม่ออกมากดซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรรู้ไหม เจ็ดหกอะไรประมาณนั้น ขีด เลขอะไรจ๊ะ
เส้นใต้โปรดใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ
เอากันมหน้านั่งคุยกับเขาดูก็ได้นะ
ณญาณอย่างขวัญว่าก็แล้วกันแต่ตอนนี้